ขัดใจนิดสำหรับเวลาที่น้องพีชอ่านข่าวลิเวอร์พูลใช่ไหมฮะ

คือตอนนี้แฟนหงแดงเขากำลังคึกคักกันเลย
เนื่องจากว่าสถานการณ์ของการแข่งขันฟุตบอลพรีเมอร์ลีกอังกฤษ
น่าจะกลับมาแข่งขันได้เร็วนี้แล้วแหละ
ยังไงถ้ากลับมาแข่งขันได้เลี้ยวภูที่ต้องการอีกเพียงแค่สามคะแนน

ก็เลยมีแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลคนหนึ่ง
เขาเอา รถบรรทุกมาเพ้นเป็นสีแดงทั้งคัน
มีโลโก้ของทีมหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็มีโซโลแกนนี่
และดูความคึกคักของแฟนบอลหงแดงพวกเหล่านี้สิ
แล้วดูรถทั้งหลายนี่คือ
น่าจะเป็นรถบรรทุกคันแรกและคันเดียวของประเทศไทย

ใช่เจ้าตัวซึ่งเป็นเจ้าของรถเขาก็บอกมาว่าอย่างนั้นนะครับ
เจ้าของรถคันนี้นะครับก็คือคุณก้องเกียรติอินทรีสังวรนะครับ
เป็นเจ้าของธุรกิจพืชผลทางการเกษตรและก็ธุรกิจยานยนต์ในจังหวัดพยาวครับ
ทุ่มเงินซื้อรถบรรทุกสิบล้อพ่วงจำนวนสามคันนะครับ

รวมทั้งรถตัวพ่วงแล้วก็ตอนที่ทำสีแล้วนะครับ
มีการทำสีนะครับรวมทั้งโลโก้ของลิเวอร์พูลแล้วก็สโลแกน
ถือเป็น สิบ ล้อพ่วงหงแดงคันแรกและคันเดียวในประเทศไทย
เขาบอกว่าทำขึ้นเนี่ยเตรียมฉลองแชมป์ให้กับลิเวอร์พูล
จริงแผนมันมีมายาวนานแล้วสักครั้งหนึ่งแล้ว
แต่ว่ามันติดด้วยสถานการณ์หลายอย่างติดโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีก็ไปถ่ายทำภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะ
อยู่บริเวณอนุสวรีพ่อขุนงำเมืองแล้วก็บริเวณลานหน้าพญานาค
ริมกว้านพยาวนะคะก็มีเหล่าเจอคอปให้ความสนใจ
แล้วก็มาถ่ายรูปคึกคักอย่างที่เห็นอยู่นี้เลยนะคะ
ล้อพ่วงคันนี้เพ้นสีแดงจริงๆจะมีทั้งหมดสามคันนะ
คัญที่ว่าต้องการจะสื่อความหมายว่าทีมหงแดงลิเวอร์พูลรอแชมป์มา สามสิบ ปี
แต่ว่าณตอนนี้รถทำเสร็จออกมาเพียงแค่คันเดียว
อย่างที่บอกไปว่าล่าช้าจากสถานการณ์หลายอย่าง
ก็เอารถเอาไปขนพืชผลทางการเกษตรด้วย
แล้วก็ติดโควิด สิบเก้า ด้วยตอนนี้ก็เลยเสร็จเพียงแค่คันเดียวก่อน
แฟนหงแดงมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ
รู้จักลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ยุค แปดสิบ แล้วก็ เก้าสิบ ก็เริ่มติดตามมาเรื่อยๆ
จนถึงตอนนี้ก็คือมีโอกาสได้ได้ได้ทำรถขึ้นมา
เพื่อเพื่อในโอกาสที่จะฉลองแชมป์ของเราเนี่ยนะครับ
ปีที่รอคอย เราก็จริงๆโครงการนี้ทำไว้ตั้งแต่ เดือนธันวา
ปลายปีก่อนแล้วครับเดือนธันวาแล้วก็เพิ่งมารับรถกันนะตอนนี้ครับ
คุณก้องเกียรติก็บอกว่าสาเหตุที่ทำรถสิบล้อพ่วงเป็นสีแดงหงแดงลิเวอร์พูลขึ้นมา
เพื่อเป็นการแสดงออกในความรักต่อสโมสรไม่ได้อยากจะสร้างกระแสแต่อย่างใด
ตั้งใจจะทำสามคันแต่ว่าตอนนี้ทำเสร็จแค่คันเดียวสามคันสื่อถึงสามสิบปีนะคะ
รวมถึงเขาวางแผนจะไปฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับสาวกหงแดงลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ด้วยนะ
แต่ว่าเนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็เลยทำให้แผนทั้งหมดล้มไปค่ะ